ไม่มีไม่เลือกไม่เลือกทำเฟคนิวเนี่ยทำอันตรายให้กับประชาชนนะ
ใช้ติดตามสิเอานำเป็นเรื่องของทางกระทรวงครับ
ถ้าลองรูปธรรมมันจะเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ รูปรูปธรรมมันจะเกิดขึ้นยังไงบ้างภายใน ใกล้ๆเนี่ย รูปรูปธรรมในการ ในการดำเนินการเนี่ย อะไรนะ รูปธรรมยังไง ก็ดำเนินการเดี๋ยวอีกสาม
อีกสองเดือนรู้เรื่องนะโอเคครับ

เพราะว่าผลสำรวจมาบอกว่าประชาชนบอกเอาก็เป็นห่วงหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หลายอย่างเรื่องสุขภาพ
ยังยัง ยังไหวอยู่ใช่ไหมลองช่วยงานนายกหลาย ๆ อย่าง ยังไหว
ก็ไม่รู้อะก็คุณดูเอาเองเนี่ย
ดูเองนะ มันไม่ตอบอะ